ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายกันต่อนะครับ
และที่สำคัญ เอ๊ะวันนี้เขาบอกจะเป็นเส้นตายว่าทุกอย่างจะต้องจบใช่ไหมคะ ถูกไหม
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยยุติการเข้าตรวจค้นแล้วนะคะแต่ว่า
มาตรา สี่สิบสี่ ก็ยังคงประกาศใช้อยู่ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานอยู่ที่นั่นแล้วเชิญค่ะ
ภาพรวมสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
แม้จะอยู่ภายใต้การประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมตามมาตรา สี่สิบสาม
บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแม้จะยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมตามมาตรา สี่สิบสี่
ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือคสช.เพื่อป้องกันมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์
โดยบริเวณประตูเจ็ดยังคงมีรถของศิษยานุศิษย์เข้าออกตามปกติ
โดยมีกำลังตำรวจบางส่วนคอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณด้านหน้า
ส่วนบริเวณประตู ห้า และประตู หก ทางเข้าพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารดาวดึงส์ หอฉันคุณยาย และอาคาร หนึ่งร้อย ปี
ยังมีศิษยานุศิษย์เดินทางเข้าออกเพื่อร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
ที่ทางวัดกำหนดสวดทั้งหมด สามสิบ ล้านจบ
โดยบุคคลที่จะเข้าไปด้านในต้องมีบัตรแสดงตนของวัด
นอกจากนี้ยังอนุญาตให้รถผ่านเข้าออกในถนนเลียบคลองแอน

ซึ่งจากการสังเกตพบว่าความเข้มงวดในการตรวจลดลงหากเทียบกับช่วงที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนะคะยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าทำข่าวบริเวณพื้นที่มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกาย
หลังจากมีการแจ้งงดตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาวานนี้
ด้านพลตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษก ดี เอส ไอ ยังย้ำถึงความจำเป็นในการประกาศใช้มาตรา สี่สิบส
ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายและโดยรอบเพราะยังมีความอ่อนไหวค่ะ
คือในส่วนของบริเวณพื้นที่วัดและพื้นที่ควบคุมเนี่ยมันก็ยังมีความอ่อนไหวอยู่นะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่แห่งนี้คือที่ตั้งที่ บุคคลตามหมายจับเนี่ยเขาอยู่มายาวนานนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่อาจจะกลับมาหรือจะเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงพื้นที่เนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้น ในคำสั่งที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องของการกำหนดพื้นที่ไว้แล้วเพียงแต่ว่ามาตรการที่จะใช้เข้มข้นมากน้อยเนี่ยอยู่ที่พนักงานเจ้าหน้าที่
วันนี้เนี่ยเมื่อท่านอธิบดีท่านเข้าไปเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วไม่พบ ไม่พบก็เราก็ผ่อนปรนในเรื่องการเข้าออกทำศาสนกิจได้นะครับ
แต่อย่างที่ว่าครับถ้ามันมีข้อมูลการข่าวอย่างไรนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถจะ ค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นสำหรับพื้นที่ควบคุมนะครับ
คือการปฏิบัติการจะมีสองส่วน ถ้าเป็นพื้นที่ควบคุม นะครับ ก็คือค้นโดยไม่ต้องมีหมายค้นได้ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.
แต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นยกตัวอย่างเช่นกรณี อาคารปริสุทธโธอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นนอกพื้นที่ควบคุมก็ต้องขอหมายศาลเข้า นะครับ
เรายังไม่มีข้อมูลเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยการดำเนินการกับตัวก็จะต้องใช้กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาเพื่อประสานเรื่องการส่งตัว มันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ นอกจากนี้นะคะรองโฆษก ดี
ในคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ยังให้อำนาจหัวหน้าคสช.
ประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมพิเศษเพิ่มเติมได้
ส่วนแนวโน้มที่จะประกาศเพิ่มเติมนั้น
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนค่ะ
สำหรับการดูแลความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่วัดพระธรรมกายนะคะ
ขณะนี้ใช้กำลังตำรวจจำนวนหกกองร้อยหรือประมาณเก้าร้อยนาย

รายงานสดจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะ